ที่บริเวณถนนศรีลมด้านหน้าวัดแขกนะตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเลยเวลาเส้นตายที่ทางตำรวจนั้นให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมในเวลา สิบเก้านาฬิกาแต่คุณผู้ชมครับกิจกรรมณขณะนี้ยังคงดำเนินต่อไปอย่างช้าๆอย่าง
ฝั่งถนนของถนนศรีลมฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังแยกบังรักษ์รวมไปถึงฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปสารแดง
ตอนนี้เต็มไปด้วยกลุ่มมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้แล้วนะครับ
การชุมนุมในวันนี้จัดขึ้นโดยแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ร่วมกับกลุ่มเยาวชนปลดแอบในนามของคณะราษดร
เป็นการจัดรันเวย์ประชาชนขนาดใหญ่ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ออกมาชมออกมาเดินออกมาแสดงศิลปะราษดรให้เต็มท้องถนน
เป็นการจัดกิจกรรมในรูปแบบของการเดินแฟชั่นโชว์บนพรมแดง
กลางถนนศรีลมจำลองการเดินแฟชั่นโชว์โดยกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่แต่งกายในรูปแบบต่างบนพรมแดงที่มีการเตรียมไว้นะครับ
ซึ่งมีมวลชนแต่งกายในรูปแบบต่าง
พากันมาเดินพรมแดงทั้งสองฝากฝั่งของถนน
ในรูปแบบต่างทั้งชุดไทยชุดราตรีชุดปีศาจและชุดกีฬา
รวมไปถึงชุดในรูปแบบอื่นให้กับเหล่ามวลชนได้รับชม
และถ่ายภาพอัพภาพลงเฟซบุ๊คและทวิตเตอร์
ท่ามกลางเสียงปรบมือเสียงหัวเราะและเหล่านางแบบในแบบ

บนถนนศรีลมกลุ่มมวลชนยังเอาป้ายไวนิว
ที่ปริ้นภาพวาดภาพล้อเลียนทางการเมืองต่าง
มาวางเรียงกันเต็มถนนศรีลม
ยาวต่อต่อกันเป็นกิโลเมตรนะครับด้วยข้อความต่าง

ซึ่งทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นการด่าทอและล้อเลียน
และยังมีแมสคอตที่เป็นตัวการ์ตูนมินเนียน
ซึ่งตอนนี้ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ทางการเมือง
แทนของมวลชนอีกฝ่ายจำนวน สองถึงสาม ตัว

ทำให้กลุ่มมวลชนเข้าไปถ่ายรูป
และพากันชูสามนิ้วใส่ด้วย
การชุมนุมในครั้งนี้มวลชนบอกนะคะว่า

คือเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์และศิลปะ

ไปตามสองฝากฝั่งของถนนในจุดต่าง
โดยเน้นเพลงปลุกขออภัยครับเน้นเพลงปลุกอารมณ์เพลงเพื่อชีวิต
ขณะเดียวกันในกลุ่มผู้ชุมนุมคุณผู้ชมครับ
ยังมีการชูสัญลักษณ์สามนิ้วตลอดการแสดงด้วย
โดยทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้คุณผู้ชมครับ
เป็นการด่าทอและขับไล่พลเอกประยุจันโอชา
นายกรัฐมนตรีที่ยังไม่ลาออกจากตำแหน่ง
ทั้งยังโจมตีในการที่จะตั้งคณะกรรมการสมารณชัน
สมัยไหนมีการตั้งคณะกรรมการสมารณชันมาโดยตลอด
แต่ทุกครั้งไม่เคยสามารถแก้ปัญหาทางการเมืองได้แม้แต่ครั้งเดียว
ซึ่งนอกเหนือจากจะเป็นการสิ้นเปลืองภาษีให้กับคณะกรรมการชุดนี้แล้ว
การตั้งคณะกรรมการสมารณชันไม่ใช่แนวทางที่กลุ่มราศดรต้องการ
สิ่งที่ต้องการอย่างแรกคือนายกรัฐมนตรีต้องลาออก
คุณผู้ชมครับบนถนนศรีลมนะตอนนี้ก่อนหน้านี้ยังไม่มีรถเครื่องขยายเสียงมานะครับ
แต่รถเครื่องขยายเสียงด้านขวามือของผมภาพช้าที่คุณผู้ชมจะเห็น
มาถึงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาโดยด้านซ้ายมือจะเป็นการแสดงลันเวย์
และด้านขวามือจะเป็นการขึ้นปลาใสของเหล่ามวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นยุคขณะนี้และเสียงเนี่ยเป็นเสียงของนายอัตภพลบัวพัฒน์
ครูใหญ่ขอนแก่นที่กำลังขึ้นปลาใสด้วย
เหนือจากบริเวณด้านนี้คุณผู้ชมครับด้านหลังของผมคือบริเวณด้านขวามือเนี่ยนะครับ
บริเวณด้านหน้าวัดแขกนี้ยังมีกลุ่มมวลชนที่แสดงการมีการแสดงอยู่บริเวณด้านหน้าวัดแขกด้วย
โดยด้านในวัดแขกคุณผู้ชมครับณตอนนี้ยังคงเปิดให้บริการนะครับ
แต่มีการคัดกรองคนเข้าออกอย่างเข้มงวดโดยภายในนั้นมีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบ
รวมถึงตำรวจควบคุมฝูงชนที่อยู่บริเวณพื้นที่ด้านในวัดแขกส่วนด้านหน้าวัดคุณผู้ชมครับ
ภาพไกลที่คุณผู้ชมเห็นหากซูมเข้าไปจะเห็นการร้องเล่นเต้นระบำของกลุ่มที่อยู่บริเวณตรงจุดนั้น
จุดนั้นเนี่ยมีการนำเอาวงโยธวาทิตเอาวงมัสมาแสดงมาตรีกองให้กับเหล่ามวลชน
บริเวณพื้นที่นี้คุณผู้ชมครับตำรวจนั้นปิดการจราจรแล้วแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ตามตรอกซอกซอยต่างนั้นยังคงสัญจรผ่านไปมาได้
อย่างบริเวณถนนปั้นด้านซ้ายมือของผมคุณผู้ชมครับ
ถนนปั้นนี้ก็ยังมีรถสัญจรผ่านไปมาได้
ที่อยู่บริเวณซอยถนนปั้นนะครับรวมไปถึงยังมีกลุ่มตำรวจที่อยู่บริเวณด้านในวัดแขกด้วย
ตอนนี้นายอัตภพลบัวพัฒน์ครูใหญ่ขอนแก่นนั้นขึ้นเวทีปราศัยแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชมครับ
ซึ่งเนื้อหาที่นายอัธพลบัวพัฒน์ปลาใสหลักนั้น
เหมือนเดิมครับยังเป็นการจมตีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และยังมีการเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูลด้วย
ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาณขณะนี้
ตอนนี้แฟชั่นโชว์จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อย่างที่ผมบอกไปแก่นำหลักที่ปรากฏตัวในวันนี้ก็คือ
อัธพลบัวพัฒน์แต่ผมยังไม่สังเกตเห็นนางสาวชนทิชาแจ้งเร็ว

รวมถึงไผ่ดาวดินก็ยังไม่ปรากฏบริเวณพื้นที่นี้ด้วยนั่น
เองคุณผู้ชมครับ ตลอดเวลาในการปลาใสในครั้งนี้
คุณผู้ชมครับกลุ่มมวลชนยังคงทยอยมาสมทบที่
พื้นที่นี้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งยังไม่มีแกนนำคนไหนประกาศว่าจะ
ยุติการชุมนุมในเวลาใดซึ่งต้องรอติดตามนะคะว่าทางแก่นำนั้น
จะยุติการชุมนุมตามเวลาหรือไม่นั่นเองครับทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากด้านหน้าวัดแขกถนนศรีลมครับ
สำหรับบรรยากาศตรงจุดนี้นะครับคือบริเวณสกายวอล์กหน้าห้างสรรพสินค้ามาบุญครองนะครับ
เป็นอีกหนึ่งจุดของการชุมนุมในวันนี้นะครับซึ่งบริเวณที่ผมอยู่ในตอนนี้และทางด้านหลังของผมนะครับ
คือการปราศัยของนายวรรณเกียรติชูสุวรรณนะครับเป็นกลุ่มพลเมืองโต้กลับนะครับ
กำลังปราศัยเกี่ยวกับการสลายการชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปไล่เลียงดูตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับที่แกนนำผู้จัดงานที่เรียกตัวเองว่าคณะจุฬานะครับ
กลุ่มชุมนุมย่อยอีกหนึ่งกลุ่มในคณะราษฎร เป็นการรวมตัวของนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ได้ปรากฏตัวบริเวณหน้าทางขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส สนามกีฬาแห่งชาติครับ พร้อมด้วยอุปกรณ์เตรียมตั้งเวทีปราศัยชั่วคราว
และทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์โดยประกาศว่าขอเลื่อนเวลาทำกิจกรรมรัดร้าวเราไม่ลืม
รัฐและความรุนแรงความทรงจำที่ยากจะลืมเลือนจากเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
โดยกิจกรรมครับเริ่มตั้งแต่การนั่งร้องเพลงชาติร่วมกัน
พร้อมชูสัญลักษณ์สามนิ้วเพื่อแสดงออก
หยัดเคียงข้างกับนักเรียนหญิงในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่ถูกทำร้ายร่างกายด้วยการไม่ยืนตรงเคารพทงชาติครับ
ส่วนบริเวณโดยรอบเวทีประสัยครับตั้งแต่ช่วงเย็น
มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ครับด้วยการให้ตัวแทนของกลุ่มแกนนำครับ
นั่งบนเก้าอี้และผูกพันธนาการด้วยริบบิ้นสีขาว
พร้อมข้อความเขียนว่าแก้ได้ถ้าแก้รัฐธรรมนูล
และมัดไว้ที่มือและมัดปากครับ
เทียบเคียงเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบหกตุลาคม
ที่มีผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวแห่งหนึ่งครับ
ถูกตำรวจควบคุมฝุงชนจับกลุ่มตัวและพันธนาการ
มือไพ่หลังไว้กับรถควบคุมฝุงชนนานกว่าสองชั่วโมงครับ

ตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุดกิจกรรมนะครับ
ในวันนี้ก็จะมีการสลับกันขึ้นปลาใสและถ่ายทอด
การใช้ความรุนแรงของรัฐบาลในเหตุการณ์ต่างที่ผ่านมา

ทั้งเหตุการณ์การสลายการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม
ที่ผ่านมาที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

สามารถหลบเข้ามาพักอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย
ภายในรั้วของมหาวิทยาลัยได้ครับ
และยังมีการประสัยของ

ที่เพิ่งปราศัยไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
ในเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบสามตุลาคม
ที่ผ่านมาถ่ายทอดเรื่องราว
ที่ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวในวันนั้นนะครับ

ยังขึ้นมาเล่าเรื่องราวภายในเรือนจำ
ตลอดระยะเวลาที่ถูกควบคุมตัวไว้ครับ
และยังมีการประสัยเหตุการณ์ความรุนแรง

จากสมาพันธ์ นิสิตนักศึกษามุสลิม

และปิดท้ายด้วยตัวแทนจากไอลอว์นะครับ
จะมาพูดถึงข้อเรียกร้องต่อรัฐบาล
ที่จะต้องร่วมกันหาทางออก
ผ่านการแก้รัฐธรรมนูลครับ

จะยังเหลือแก่นำอีกประมาณสองคนนะครับ
ที่จะขึ้นกันมาปราศัย

ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ
คือการร่วมกันร้องเพลงแสงดาวแห่งศรัทธา
เพื่อส่งเสียงไปให้ถึงแก่นำ
ที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำครับ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ
คารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
จุดนี้ถือว่าเป็นจุดใหญ่ที่สุดของการชุมนุมของกลุ่มราษฎรหก
เมื่อเดินเท้ามาถึงบริเวณแยกศรีรมนราธิวาสนะคะ
ก็จะเดินเท้าเข้าไปสมทบกับกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มใหญ่
ที่อยู่บริเวณหน้าวัดพระศรีมหาอุมาเทวีค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุด
ที่บริเวณแยกศรีลมนราธิวาสในขณะนี้นะคะ
ที่ทางด้านของกลุ่มราศดรหกสามนะคะ
เราก็จะเห็นว่ามีการเดินเท้าเข้ามาสมทบอย่างต่อเนื่อง
ที่แยกศรีลมนราธิวาสนะคะ
โดยจุดนี้ตั้งแต่มีการปิดถนนตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกา
เราก็สังเกตได้ว่ามีทางด้านของกลุ่มราศดรหกสาม
เข้ามาเติมในพื้นที่จำนวนมาก
ซึ่งต้องบอกว่าการชุมนุมของกลุ่มราศดรในวันนี้
ที่มีคอนเซ็ปต์ว่าศิลปะราษดรปลูพรมแดง
แสดงงานศิลป์จากหน้าวัดพระศรีมหาอุมาเทวี
หรือว่าวัดแขกยาวไปทั้งถนนศรีลม
ก็เป็นการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะคะ
หลังจากที่ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ไม่ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุม
ขีดเส้นให้ลาออกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และยังมีการดาวกระจายในหลายพื้นที่ด้วยนะคะ

ที่เข้ามาสมทบในพื้นที่ตลอดเวลาค่ะ
ส่วนทางด้านของการจราจรที่จุดนี้นะคะ

เมื่อมาถึงจุดนี้ทั้งทั้งสี่สาย
ไม่ว่าจะเป็นถนนศรีลมถนนราธิวาส
ก็จะถูกปิดการจราจรเป็นระยะนะคะ
ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็จะเข้ามาในพื้นที่
บริเวณนี้จะเป็นปราการด่านแรกนะคะ
ก่อนที่จะเข้าไปเพราะว่าก็จะมีพี่กาดอาสาหลายคน

เพราะว่าจุดนี้จะไม่อนุญาตให้รถใหญ่เข้าไปในพื้นที่นะคะ
ทั้งหมดนั้นก็เพื่อเป็นเรื่องของความปลอดภัย

เรามีโอกาสได้สังเกตนะคะ
ก็ในเรื่องของเงินสนับสนุนต่าง
เราสังเกตเห็นว่ามีผู้ชายคนนึงค่ะ
ที่มีการถือกล่องรับเงินบริจาคเพื่อสนับสนุนนะคะ
เราก็ได้เข้าไปสอบถามค่ะ
ได้ทราบว่ากล่องเงินกล่องรับบริจาคนี้
เป็นกล่องรับบริจาคที่ตัวของเขาเองนั้นถือมา
เพื่อที่จะรับบริจาคให้กับประชาชนนะคะ
โดยยืนยันว่ากล่องนี้เป็นการยืนยันว่า
การชุมนุมของกลุ่มราศดรนั้น
ไม่มีท่อน้ำเลี้ยงจากกลุ่มการเมืองต่าง
แต่ท่อน้ำเลี้ยงนั้นมาจากประชาชน
ไปฟังเสียงของชายเสื้อขาว
ที่เราได้มีการสอบถาม
ในส่วนของกลุ่มราษฎรหกสามค่ะ
มันก็เหมือนกันว่าแชร์แชร์กันหน่อย
คือเราไม่มีท่อน้ำเลี้ยงก็คือว่าเราก็ต้องช่วยกันเอง
คือคือเรา
เขาเรียกว่าถึงเราไม่มีท่อลำเลียง

คือทุกคนเดือดร้อนเหมือนกัน

แล้วก็มาณที่นี่ก็คือออกความเห็นที่ว่า

ใช่ได้หมดไม่เกี่ยง
สลึงหนึ่งก็ได้บาทหนึ่งก็ได้ผม
ผมเนี่ยไม่ไม่ซีเรียสเรื่องนี้ว่าจะบริจาคยังไง
แต่ที่พี่น้องบริจาคนี้
เขาคือเขามาด้วยใจจริง

มาจากประชาชนประชาธิปไตยเลย
ก็ถือไว้ก็มาหยอดเขาก็มาหยอดเองประมาณนี้ ใช่ก็แค่เรา ก็แค่เขียนอย่างนี้ใช่ไหมก็

เขาจะ เต็มใจหรืออะไรก็ช่าง
นั่นก็เป็นเพียงแค่เสียงส่วนหนึ่งนะคะ
ที่ทีมข่าวได้มีการพูดคุยกับหนึ่งในกลุ่มผู้ชุมนุม

เกี่ยวกับเรื่องของการถือกล่องเพื่อรับบริจาค

ยังไม่มีความชัดเจนจากแก่นำของกลุ่มผู้ชุมนุมว่า
ในการชุมนุมของกลุ่มราศดรหกสามในวันนี้
จะยุติการชุมนุมลงเมื่อใดค่ะ

วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ